เอาล่ะแต่เวลาของข่าวเรายังมีอีกเพียบ
ไปติดตามข่าวกันต่อเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวแปลกหน่อยนะครับ
นี่แหละครับที่จังหวัดนครพนมนะครับ
ไปดูซ่วมพอเพียงเขาบอกว่าสร้างมาจากโอ่งแดง
หน้าตามันเป็นยังไงไปดูกันหน่อยนะครับ
มีโอ่งสองใบตั้งวางเรียงกันยังไง
ใช่เขาบอกว่าเห็นแล้วเกิดอาการงงเด่งงเด่ มันมายังไงแบบนี้

แดงใหญ่ครับแหมทำไมมันมีโถส้วมแทนที่จะเป็นน้ำที่เอาไว้กินไว้ใช้
เหมือนที่เคยเห็นตามชายคาบ้านเรือน
ก็นี่แหละครับผู้ที่จะมาคลายข้อสงสัยให้หายงงก็คือนายบัญชาศรีชาหลวง
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพิมานอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
ที่เป็นคนต้นคิดนำชาวบ้านในพื้นที่รวมเก้าหมู่บ้านนะครับ
ร่วมแรงร่วมใจกันก่อสร้างหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ
ส่งเสริมต่อยอดโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริในหลวงราชการที่เก้า
สนับสนุนส่งเสริมให้ประชาชนในพื้นที่ที่มีความสนใจนะครับ
ก็น้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในครัวเรือนเพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครอบครัว
นายบัญชาเล่าว่าซ่วมโอ่งแดงหรือว่าซ่วมพอเพียงเนี่ยนะครับ
เป็นไฮไลท์ภายในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับที่สร้างความสนใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
คือดิฉันก็สนใจคือตอนแรกเนี่ยที่ยังไม่เห็นว่ามันมีทางเข้า
ยังคิดว่าต้องขึ้นไปบนโอ่งคุณเห็นไหม

ใช่วิ่งเข้าทางรูฝาโอ่ง
โดยชาวบ้านได้ร่วมกันออกแบบขึ้นนะครับด้วยการนำโอ่งแดงขนาดใหญ่ที่เลิกใช้จำนวนสองใบ
ประตูทางเข้าเอาไว้ไม่ต้องปีนขึ้นไปด้านบนนะครับ
แล้วก็นำไปครอบซ่วมที่ก่อสร้างขึ้นมา
เพื่อออกแบบมีความเหมาะสมแล้วก็ลงตัว

มีแต่โอ่งอย่างเดียวมันมีหลังคงหลังคานะครับ

จะสามารถมองลอดผ่านขึ้นไปทางปากโอ่งได้
ด้านบนจะเปิดเอาไว้เพื่อเห็นทัศนียภาพ

เอาง่ายเวลาเข้าไปปลดทุกข์มันควรจะต้องมี
เพราะว่ามันจะได้ระบายอากาศ

เขาใช้เก็บกักน้ำด้วยการดัดแปลงต่อสายยางท่อน้ำ
เป็นระบบปลาปลานะครับเพื่อส่งจ่ายมายังห้องซ่วม
แก่การนำไปออกแบบก่อสร้างตามบ้านสวน

เพราะว่าใช้วัสดุอุปกรณ์ที่หาไม่ยาก

หากใครจะนำไปทำตามก็ยินดีนะครับไม่ห่วงครับ
สำหรับที่เห็นนี่นะครับก็เป็นหมู่บ้านพอเพียงต้นแบบ

ถูกสร้างขึ้นมาบริเวณหนองป่าช้างกลางหนองน้ำสาธารณประโยชน์
โดยชาวบ้านทั้งเก้าหมู่บ้านแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจจัดหาวัสดุอุปกรณ์
ไปก่อสร้างบ้านเรือนแบบวิถีชีวิตภูมิปัญญาชาวบ้านในอดีตนะครับ
เน้นในเรื่องการสื่อความหมายถึงความพอเพียงและวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่น
พร้อมกับมีการปลูกพืชผักสวนครัวขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงกบในอนาคต
สถานที่แห่งนี้จะถูกใช้เป็นที่ศึกษาเกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียง
รวมถึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อีกด้วย
เห็นแบบนี้แล้วเป็นไงชื่นชมในความคิดของผู้นำเขาจริงนะ
ก็อยู่แบบสมถะเนาะมีผักสวนครัวให้ทานนะอยู่กันแบบธรรมชาติ

มีปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงกบอยู่กันอย่างพอเพียงเท่านี้แหละ
ชีวิตก็เพียงพอมีความสุขกันแล้วนะคะ
มีแบบนี้มีปลูกผักเอาไว้ทานเองมีเลี้ยงปรงเลี้ยงปลาเอาไว้ทานเอง
ก็ไม่ต้องไปเที่ยวคงเที่ยวห้างไม่ต้องไปซื้อของในตลงตลาดแล้ว
อยากเอาคุณชนะโยนไว้เหมือนกัน
ลองดูซิจะใช้ชีวิตอยู่ได้ไหม
แล้วซ่วมก็เป็นไอเดียที่ดีมากที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้นะคะ

มีใครอยู่ไหมอะไรอย่างนี้เหรอ?

ชอบร้องเพลงไปร้องในโอ่งไงร้อง

แต่แล้วแต่ชอบแล้วกันขับผ่านไปร้องเพลงไปเนี่ยนะ ใช่คุณไง